สำหรับใบเตยอาสยามที่จู่เนี่ยก็มีเลือดกำเดาไหล
อันนี้ตกใจ ระหว่างอัดรายการอยู่คือไหลแบบเปื้อนไม่หยุดเลยอะ
คุณเสื้อผ้าเนี่ยเปลือเปื้อนไปด้วยเลือดเลยนะคะเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้ชมภาพไปพร้อมกัน
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะเรียกว่าทำเอาตกอกตกใจไปทั้งกองถ่ายเลยเพราะอยู่อยู่ระหว่างที่ทำงาน
สาวใบเตยก็มีเลือดกำเดาไหลจากทางจมูกไม่หยุดเลยค่ะ
จะเห็นภาพเลยนะคะว่าเลือดเนี่ยเปื้อนเสื้อผ้าไปหมดเลยถ้าคุณผู้ชมเลื่อนดูข้างล่างนิดนึง
ตกใจจนทีมงานเนี่ยต้องเร่งมาประถมพยาบาลกันอย่างเร่งด่วน
พอกลับมาอัดรายการต่อปรากฏว่าเลือดก็ไหลออกมาอีกเป็นครั้งที่สอง
โดยทางเราเองก็ได้สอบถามไปที่ผู้จัดการส่วนตัวบอกว่าช่วงนี้เนี่ยใบเตยทำงานหนักมากพักผ่อนน้อย
คืนก่อนที่จะมาจัดรายการก็นอนดึกบวกกับอากาศในสตูดิโอที่หนาวมาก
ซึ่งอาจจะเป็นเหตุให้เลือดกำเดาไหลช่วงนี้มีงานต่อเนื่องนะคะ
จึงยังไม่ได้ไปตรวจสุขภาพอย่างละเอียดแต่ตอนนี้อาการปกติแล้วแฟนไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
ตกใจนะคุณนะ พอใครเห็นว่ามันมีเลือดไหลออกทางจมูกออกทางปากอะไรแบบนี้
หลายคนก็จะวิตกกังวลเพราะว่ามันมีเคสกรณีตัวอย่าง
กันอีกอะ โอ้แล้วจะเอาเวลาที่ไหนไปตรวจสุขภาพแต่สุขภาพสำคัญนะคะใบเตยค่ะ
ถ้าเกิดว่าไม่ไหวจริงก็ควรไปหาคุณหมอก่อนเนอะ
ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะยังไงก็หายไวเนาะ
ขอให้พักผ่อนเยอะนิดนึงก็แล้วกันนะคะ